มาดูเรื่องเที่ยวกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม

ถ้าเกิดว่าใครไปที่ภูเก็ตตอนนี้เนี่ย
คุณผู้ชมถามว่าคุณสืบสกุลหายไปไหนมา
ขออภัยผมก็พักร้อนหน่อยไปภูเก็ต
ใช่เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการ

คือเอาศิลปินที่เป็นศิลปินร่วมสมัย

ต่างชาติมาเยอะฝรั่งมาเยอะ

เดี๋ยวไปชมพร้อมกันจากรายงานนี้ค่ะ ซี พี เอ็น จัดงานฉลองเปิดตัวศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตอย่างเป็นทางการโดยคุณปรีชาเอกคุณากูล กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยคู่จิ้นแห่งปีโป๊ปเบลล่ามาร่วมฉลองความยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ยังมีโชว์ระดับโลกที่ไม่เคยจะ
เพื่อเป็นสีสันในงานนี้ด้วย เพื่อตอกย้ำความเป็นตัวตน

ตอนนี้นักท่องเที่ยวคุณภาพ

ค่าใช้จ่ายต่อหัวนี่ประมาณ
ต่อวันต่อคนนะฮะ

จากสินค้าหรือบริการที่เรามีอยู่นะครับ

งบลงทุนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท

เพื่อเนรมิตพื้นที่นี้ให้เป็นมากกว่า

ด้วยจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวระดับโลก

มีประสาทอันเป็นที่ประทับของพระอินทร์
โซนระคังจุดให้บริการลูกค้าที่ไม่ธรรมดา
เพราะออกแบบมาให้เป็นศิลปะไทยอย่างระคัง

และกลายเป็นจุดถ่ายภาพที่น่าสนใจ

จำลองการต่อสู้ระหว่างทศกัณฐ์กับพระราม
ที่มีขนาดใหญ่ถึงสองชั้น
ทั้งหมดนี้จะเป็นประสบการณ์การช้อปปิ้งที่ดีที่สุด